อีกหนึ่งเรื่องอันนี้แห่กันแชร์แห่กันฮือฮานะคะ
ลายเซ็น รู้สึกไงคะคุณรัชพร?

ลายเซ็นอันแปลกประหลาดนะคะและที่สำคัญเป็นลายเซ็นของอาจารย์ด้วย

จริงนี่คือลายเซ็นเหรอ

มีน้ำหนักหนักเบาด้วยนะคุณถ้าคุณดูเห็นไหมซ้ายขวาน่ะ

เรื่องของดวงเรื่องของอะไรแบบนี้ มี เหรอ

ใช่เขาบอกว่าถ้าเซ็นยุ่งแบบนี้ชีวิตจะยุ่งเหยิง

อะไรเส้นให้มันมีแบบแนวตั้งแนวนอนขวางกัน

มันมีมันมีเนอะ กำลังพยายามดูชื่ออาจารย์อยู่
ผู้ช่วยศาสตราจารย์ตรีเนตรสารพงศ์
พยายามคิดถึงความเกี่ยวข้องเชื่อมโยงของลายเซ็นอาจารย์กับชื่อ

แต่เส้นข้างล่างประมาณนับสิบยี่สิบเส้นนั้นคืออะไร
มีสาระไงคะสารพงศ์ไม่เกี่ยว

เอกสารราชการของอาจารย์ทุกอย่าง
ก็ต้องเป็นลายเซ็นแบบนี้ ถูกนะคะและนี่
ตรวจสอบแล้วเป็นลายเซ็นของอาจารย์จริงนะคะ
ใช้มานานกว่า สิบห้า ปีแล้วด้วย

นับไม่หวาดไม่ไหวกันเลยทีเดียวนะคะ

ผู้ช่วยศาสตราจารย์ตรีเนธสารพงศ์
เป็นรองอธิการบดีฝ่ายพัฒนานักศึกษา
ปฏิบัติราชการแทนอธิการบดีมหาวิทยาลัยอุบลราชธานี
นี่ สังเกตถ้าโพสต์ของอาจารย์สัมผัสได้ถึง
แท็กอาจารย์เป็นคนตลก นี่เหรอ นี่คือ นี่คืออาจารย์ตรีเนตร ใช่ ถูก นี่
จารย์ดูมีดีไซน์ไหมคะดูแบบมีกิมมิค อาจารย์ดูเป็นคนตลกค่ะ

อาจารย์ดูเป็นคนมีของมากเลยค่ะ
ดูเป็นคนมีกิมมิกในตัวตลอดเวลา
ถูกต้องภาพจาก Twitter เนี่ยก็เขียนแคปชั่นนะ
บอกว่าโอ้โหท่านผู้ช่วยศาสตราจารย์คะ
นี่เซ็นหรือรองปักหรือลองปากกานะ

มีคนรีทวิตไปกว่า เจ็ดหมื่น ครั้งแล้วนะคะ
ทีมข่าวสายตรวจโซเชียลติดต่อสอบถามไปยังอาจารย์ตรีเนตรนี่แหละค่ะ
เปิดเผยว่าตอนนี้อยู่คณะนิติศาสตร์อุบล
ดูท่าโพสซะก่อนเป็นไง
อาจารย์เป็นคนมีของค่ะอาจารย์ เป็นคนมีอะไร มีสไตล์
ใช่ อาจารย์บอกว่าลายเซ็นที่แชร์เนี่ยใช้จริงใช้มา สิบห้า ปีแล้ว แล้วก็ที่มาของลายเซ็นนี้ บอกว่ามาจากการสอนวิชากฎหมายลักษณะตั๋วเงิน
ค่ะ ในหัวข้อการลงลายมือชื่อ ซึ่งหลักมีอยู่ว่าการลงลายมือชื่อนั้น เราจะเซ็นหรือขีดเขียนอะไรก็ได้
ภาษาอะไรก็ได้เพราะสิ่งสำคัญไม่ใช่ลายมือ
แต่อยู่ที่เจตนาในทางกฎหมาย
และลายเซ็นต์ของอาจารย์อาจารย์บอกว่า
ไม่ได้เกี่ยวกับความเชื่อทางศัยศาสตร์ค่ะ
ไม่ได้เกี่ยวกับเส้นฐานมนต์ดำเหมือนที่หลายคนตั้งข้อสงสัย
เพราะไม่เคยมีความเชื่อเรื่องนี้เลย

นั่นที่ถือนั่นกระเป๋าหรือถุงหรืออะไรคะเนี่ย
สอนวิชาอะไรนะ กฎหมายเหรอ กฎหมาย

อาจารย์บอกอีกบอกว่าลายเซ็นของอาจารย์เนี่ย
ไม่ได้แปลกอะไรนะ แต่อยู่ที่การดีไซน์
ปกติไม่ชอบทำอะไรซ้ำๆเดิมๆ

ก็นอกจากนี้อาจารย์ก็เป็นคนเข้าถึงง่าย
ไปสอบถามอาจารย์น้องนิสิตในมหาวิทยาลัย
ก็บอกว่านักศึกษาส่วนใหญ่ก็จะติดภาพว่า
อาจารย์เป็นคนตลกและเป็นกันเองด้วยค่ะ

อาจารย์จะมีวิธีการหรือว่าทริคในการสอนยังไงบ้าง

ยิ่งเรียนยิ่งสนุกถ้าชอบจะสนุกเลย
ถ้าเป็นอาจารย์ตรีเนี่ยนี่อาจจะสอนแบบ มีกิมมิค
ทำให้เด็กจำได้นะคะ
ช่วงนี้ก็เป็นช่วงเปิดเทอมก็มีเรื่องอาจารย์แซ่บๆมาฝากกันบ่อย

ถ้าเขานับเส้นขึ้นมาอาจารย์จะทำ นั่นน่ะสิ ครบเส้นหรือเปล่า แล้วบางทีเซ็นหลังบัตรบัตรเครดิตบัตร เอ ที เอ็ม มันเป็นแถ
เล็กเองนะแถบเล็กนิดเดียวอาจารย์ขาอาจารย์จะฝนขนาดไหนมันไม่น่าจะพอ อาจารย์ต้องลากอย่างเงี้ย

อยู่อย่างนี้อาจจะต้องทำกี่ทีอะ น่าสง
ใส่เออนะคะ เออ เนี่ยอันเนี้ยคือเส้นมันจะหนามากไง ถ้าแถบเล็ก ๆ ให้เซ็นอาจจะยาก อาจารย์ หนึ่ง เก๋ดีเก๋ดี
ก็คิดได้ค่ะ น่ารักดี ยอดอะ ทึ่ง สวัสดีค่ะ มีกิมมิค นะคะ สวัสดีค่ะ
สาวเซ็นลายเซ็นเป็นยังไงตัวเองเซ็นลายเซ็นกันเป็นยังไง เขียน ชื่อธรรมดา ก็เขียนชื่อเป็นภาษาอังกฤษเป็นชื่อธรรมดา เฟื่องทำยังไงเฟื่อง เออเป็นภาษาอังกฤษ
คือคือเฟื่องเนี่ยมีมีภาษาไทยกับภาษาอังกฤษ ภาษา ไอเขียนเขียน
ภาษาไทยเนี่ยปลอมง่ายมากเหมือนลายเซ็นเด็กอนุบาล

นี่ไง

อันนี้เซ็นภาษาไทยเพราะแบบชื่อชื่อจริงชื่อสรานี
นี่ภาษาอะไรลูก ภาษาไทย ค่ะภาษาไทย

ภาษาอังกฤษมีสวยกว่านี้ขอขอขอ
เดี๋ยวคุณผู้ชมจะหาว่าแบบว่าไม่มีลายเซ็นที่ดี

อันนี้อันนี้เป็นลายเซ็นแจกแฟนใช่ไหม

แล้วอันไหนใช้ในราชการ

แต่ว่าจะมีนามสกุลแล้วที่มันซับซ้อนและปลอมยากกว่านี้นิดนึง
นี่ไงล่ะ จะก๊อฟนะ ไม่ได้ นี่ไงล่ะข้างบน

น้อยกว่าจริงเซ็นง่ายกว่าไงคะไม่ซับซ้อนเข้าใจง่าย